อยู่แถวซอยศูนย์วิจัย

ทีนี้ก็ต้องดูหลายประเด็นเลยสำหรับประเด็นนี้นะคดีนี้นะ
โดยเฉพาะเรื่องของการจะต้องไปดูว่าสรุปแล้วเนี่ย

ที่มีชื่อว่านางสาวสะสิทรวิระเทพสุธร
พอตรวจสอบไปเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็ออกหมายจับทันที
ขออนุมัติศาลออกหมายจับและช่วงเย็นห้าโมงเย็นค่ะ
นางสาวสะสิทรซึ่งมีชื่อระบุว่าเป็นเจ้าของ

หลังจากที่ออกหมายจับไปนะคะเป็นการออกหมายจับโดยสารอาญา
พวกแปดคนนี่มีหลายหน้าที่มีหลายตำแหน่งนะคะ
นายสัทธาธรรมแจ้งฉายเป็นผู้จัดการ
นายบุญทรัพย์หรือว่าป๊ากบเป็นหัวหน้าเชียร์แขก
นายชัยนรงค์อันสุกนายสมชายแสงอุดม

คนนี้จับได้แล้วห้าคนแรกเนี่ยจับได้แล้วนะฮะควบคุมตัวอยู่ อีกสามคนนายเอกณภัทรจารุวัฒน์ปฐมกุล
แล้วก็อันนี้เป็นนิติบุคคลก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดอมรินออนเซ็น
และนางสาวสสิธรนี่แหละที่เข้ามอบตัวเมื่อวานนี้สรุป สองคน ยังตามหาตัวอยู่นะคะตอนนี้ใช่ครับอือฮึ
ด้านพลตำรวจเอกศีวราระบุว่าจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า
ผู้ต้องหาก็คือนางสาวสะสิทร
ยังไปมีความเกี่ยวข้องกับอีกสิบสถานบริการ
รวมทั้งยังไปพบว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนอีกประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ทีนี้ก็จะต้องตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะคะว่าสรุปแล้วเป็นนอมินีจริงหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์บอกว่านางสาวสถิธรเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่คนที่ซื้อต่อจากเขา ไม่ใช่เจ้าของ
ขายไปให้กับผู้ชายคนหนึ่งคุณชูวิทย์เขาเปิดเผยชื่อออกมาเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้ถ้าสาธิธรมาทำหน้าที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่หุ้นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าของใบอนุญาตเลย
จะใช่เจ้าของตัวจริงหรือเปล่าตำรวจบอกว่า
จะเชิญตัวคุณชูวิทย์มาให้ข้อมูลด้วย
ใช่นะคะซึ่งสิ่งที่คุณชูวิทย์เปิดเผยออกมา
นอกจากชื่อเจ้าของจริงที่บอกว่าเป็นเสียกอไก่

ราคาค่าบริการรับเด็กเข้ามายังไงอะไรเนี่ย
ตำรวจบอกว่าอยากจะได้ข้อมูลนี้จากคุณชูวิทย์มาก
เตรียมที่จะเรียกตัวเข้าไปพูดคุยหน่อยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นประเด็นเรื่องกลุ่มนายหน้า
ที่มาทำหน้าที่ส่งเด็กไปยังต่างประเทศ
ตอนนี้พลตำรวจเอกศีวราบอกว่า
แต่ก็ได้สั่งการให้คนที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

โดยเฉพาะคนที่มีชื่อถูกระบุว่าเสียกอเนี่ย
กำชับให้คณะทำงานตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานในประเด็นนี้แล้ว
เพียงข้อมูลเบื้องต้นมาเท่านั้นเอง

พบว่ามีการจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลมาเป็นระยะระยะโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลง

คดีนี้ก็คือการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะ

ซึ่งขณะนี้ชื่อครอบครองชื่อผู้ที่ได้รับอนุญาตว่าเป็นเจ้าของ
คือนางสาวสะสิทรก็ต้องดำเนินคดีกับนางสาวสะสิ
รก่อน ทีนี้การสืบค้นหลังจากนี้ต่อไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวว่ากัน ตำรวจบอก แบบนี้ ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการประสานขอข้อมูลที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ครับ ไป ถึงใครก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องนะฮะ
เพราะวันแรกที่เข้าไปตรวจค้นกรมสอบสวนคดีพิเศษ
หรือ ดี เอส ไอ ส่วนที่กำลังกับหน่วยงานต่างๆนะคะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังประสานขอข้อมูลก่อน
เพื่อที่จะนำมาประกอบในสำนวน
พร้อมกันนี้ก็ได้สั่งการให้ขยายผล
ไปยังผู้ที่ร่วมกระทำความผิดรายอื่นที่อาจจะหลงเหลืออยู่

เพราะว่าปปงจะต้องไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินว่า
มีการโอนไปที่บุคคลใดบ้าง
เงินนี้ไปเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่า

เพื่อตรวจสอบงบดุลในการประกอบธุรกิจ
ต่อจากนี้ตำรวจจะสอบปากคำก่อนควบคุมตัวฝากขัง
พนักงานสอบสวนบอกว่าต้องคัดค้านการประกันตัวด้วย

กลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานแล้วก็กลัวจะหลบหนีด้วยนะคะ
จะเป็นการฝากขังเริ่มต้นวันนี้ค่ะ
สำหรับคดีนี้นะคะจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด หก คน

โดยตำรวจจะอายัดตัวในข้อหาค้ามนุษย์เพิ่มเติมอีก
อกจากนี้ก็มีข้อหาผิดพรบอื่นด้วยนะคะ

พรบตรวจคนเข้าเมืองอันนี้ก็มีความผิดเหมือนกัน
แล้วก็สิบสามข้อหาทั้งค้ามนุษย

แล้วก็เป็นธุระจัดหาชักพา

แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีเพื่อให้เกิดการกระทำการค้าประเวณี
เพราะว่าจากการตรวจมวลกระดูกในเบื้องต้น
ก็ไปพบว่ามีผู้หญิงสามคนที่อายุประมาณสิบห้าปี

แม้ว่ากำลังตรวจสอบผู้หญิงคนอื่นอีกหลายคนก็ตามนะครับ

ส่วนการไปตรวจสอบบัญชีเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในโพยแต่ละคน
มีทั้งบชนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กองบัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
อันนี้พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
และจะต้องรายงานผลกลับมาด้วยภายใน สามสิบ วัน

ส่วนเรื่องของห้าเสือวังทองหลางก็ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อในบัญชีไปใช้บริการจริงหรือไม่
หลายคนก็ถามมาตรวจสอบยังไงนะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดด้วย
คือเงินตรวจสอบไม่ได้รับเป็นเงินสดใช่ไหม

จะได้เห็นกันเลยเห็นกันจัดเลยว่าใครมา
มีใครเข้าไปใช้บริการจริงหรือเปล่า
แล้วก็อย่างที่คุณชูวิทย์บอกของที่อยู่ในตู้เซฟ
มันแค่จิ๊บมันแค่เหมือนเป็นเงินทอนเท่านั้นเอง
เงินที่พบหรืออะไรหลักฐานสำคัญมันอยู่ที่คอมพิวเตอร์ทั้งหมด

แล้วก็คุณชูวิทย์บอกว่าเจ้าของตัวจริง
เขาก็เปิดเผยชื่อนะตอนนี้สื่อก็เล่นนะชื่อคนนี้
เสียกอไก่คุณกัมพลวิรเทพสุพร
บอกเป็นคนที่ซื้อกิจการต่อจากคุณชูวิทย์
ส่วนนางสาวเซซิทรเป็นแค่นอมินี

แต่ว่าตอนนี้เจ้าของตัวจริงจะเป็นใคร
ก็รอให้ตำรวจเชิญตัวคุณชูวิทย์ไปให้ข้อมูลด้วย
แล้วก็สอบปากคำพยานอื่นให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ

ไปเจอพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง

เรื่องนี้ตัวเองก็สั่งการให้ดำเนินการตามกฎหมายนะ
โดยเฉพาะการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ในส่วนของตัวผู้ประกอบการเอง
ผู้สนับสนุนให้มีการกระทำความผิด
และเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งเบื้องต้นสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้ว

ฝากเตือนไปถึงสถานบริการอื่น

เดี๋ยวพูดอะไรเพิ่มเติมฟังกันสักนิดหนึ่งค่ะ นะซึ่งต้องมีมีความผิดทั้งทั้ง อะไรทั้งผู้ประกอบการด้วย นะทั้งผู้ที่ไปสนับสนุนการประกอบการเหล่านี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเจ้าที่เจ้าเธอถูกลงโทษหมดวันนี้ผมก็จะสั่งให้ย้ายออกมาประจำ
เพื่อสอบสวนนะครับ ทุกเรื่องมันต้องเกิดความชัดเจนในลักษณะนี้นะครับนะกำลังในการตรวจสอบแล้วก็ขยายผลนะครับ ก็ขอเตือนที่อื่นด้วยนะอย่าให้มีนะครับ พลเอกประยุทธ์บอกขอเตือนด้วยนะฮะแหม
ช่วงนี้เรื่องของการแก้สถานการณ์การค้ามนุษย์แหม่กำลังดีเลย
กำลังเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็เป็นความคาดหวัง
แต่เราต้องทำให้ดีที่สุดเราคาดหวังได้
แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการ

และเป็นคนที่ถูกนำมาค้ามนุษย์เป็นชาวต่างชาติสักส่วนใหญ่นะครับ
เอกประยุทธ์บอกว่าก่อนหน้านี้
รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่
แล้วก็ยืนยันจะทำต่อเนื่องทั้งการแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมาย
แล้วก็การค้ามนุษย์ด้วยนะคะ